ช่วง สองสาม ปีหลังนี่มาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ฟิตซ้อมอยู่ที่ซอยนวมินเก้าสิบ

เหรียญทองโอลิมปิกของไทยเนี่ยดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ
รายนี้พื้นและเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับ
แต่ว่าพอมาอยู่กับพี่บาทก็ได้เทรนด์เรื่องของสมองมวย
แล้วก็เรื่องของอาวุธมวยให้ครบเครื่องแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ
เคยมาไทยรัฐแล้วนะครับสี่ครั้งก่อนหน้านี้หลายคนจำได้
ครั้งแรกนี่เสมอแล้วก็อีกสามครั้งหลังก็ชนะมารวดเลยนะครับ
แต่ว่าแหมน่าเสียดายครับไฟล์สุดท้ายไปสะดุดแพ้เพชรชาติชายชาวไร่อ้อย
ที่ราชดำเนินนะครับครั้งนี้เขาก็ฟิตซ้อมเต็มที่
กะว่าจะขอกลับมาแจ้งเกิดที่เวทีที่เหมือนบ้านหลังที่
ก็คือศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ไปดูที่ซ้ายมือผมกันบ้างนะครับ
รายนี้นี่แหม่เก่าเหลือเกินครับแต่ว่าห่างหายจากเวทีมวย
เอ่อ ห่างหายจากมวยไทยไปนานนะครับประมาณ
เดือนเพราะว่าไปรับราชการทหารอยู่นะครับ
รายนี้นี่กล้องภูทรนอนพีรันครับ
ปีครับรายนี้เกิดที่กำแพงเพชร

แล้วก็ตอนนี้ก็ซ้อมมวยอยู่ที่ท่าวุ้งลบบุรีครับอยู่ในการดูแลของหมวดหลอนารายนะครับ
เป็นประเภทมวยจังหวะฝีมือดีครับชกมา สองสามร้อยไฟล์แล้วนะครับ
โดยเฉพาะศอกกับหมัดโอ้โหต้องบอกว่ารุนแรงมากนะครับ
ยอดมวยสองแบบครับมวยไทยก็ได้สากลก็ดีนะครับ
มวยคู่นี้อย่างที่เรียนไปว่ามวยต่างศึกต่างสายนะครับ
พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้จะชอบใครครับ
จะชอบความสดหรือว่าชอบความเก่านี่ไปฟังกันครับ
ร้อยเชิงเป็นมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงฟอร์มสดครับครับ
จะมาเจอกับกล้องภูทรนี่กล้องภูทรนี่เคยต่อยอยู่สายเพชรยินดี
แต่หยุดไปนานเลยหยุดไปนานเขาบอกว่าเป็นทหารอยู่
ตอนนี้กลับมามาต่อยก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโผน
แต่ยังไงก็ดูว่าสภาพร่างกายร้อยเชิงดีกว่าเลยครับ
มวยคู่นี้สุดท้ายแล้วต้องบอกว่าแหมรักพี่เสียดายน้องนะครับ
สดเจอกับเก๋าสุดท้ายใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือ
ติดตามพร้อมกันนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
จะชกเป็นคู่เอกนำรายการครับอย่าลืมนะครับ
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ